คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นถกเถียงหนักมากในโลกโซเชียลเห็นแล้วใช่ไหมคะ
รองเท้ายี่ห้อต่างชาติที่มันมีทงชาติไทยแล้วมีลายครุฑอยู่แบบนี้
ภาพนี้นะคนในโลกโซเชียลเอามาแชร์แล้วความเห็นแตกเป็นสองส่วนเลย
เขาบอกว่าอุ๊ยรองเท้าแบนต่างประเทศทำแบบนี้ได้ยังไง
เอาครุฑที่เป็นบางคนเขานับถือกันนะเนาะเป็นสัญลักษณ์แล้วเราก็ใช้ในสัญลักษณ์ราชการของประเทศไทยด้วย
เป็นทงชาติไทยมาไว้ตรงรองเท้าอะอีกฝั่งนึงก็บอกว่าเอ้ยมันก็คือเขาก็เอาไปทำเป็นเหมือนแบบลวดลายงานอาร์ตสวยงามอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายบางกลุ่มก็บอกว่าต้องร้องสถานทูตต้องเอาให้เข็ดเอาใจเย็นนะคะทุกคนตรวจสอบมาให้แล้วล่าสุดนี่ของปลอมนะคะไม่ได้เป็นแบรนด์ต่างประเทศแบบว่าของฝรั่งอะไรหรอก
เป็นของปลอมจากประเทศฝั่งเอเชียนี่แหละ คือเขาเอาโมเดลของรุ่น Air Jordan สิบสาม มาทำ แล้วก็เหมือน กับว่าเอาลวดลายของแต่ละประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ต่างๆมาใส่ หวังว่าคนประเทศนั้นๆน่ะจะชอบแล้วก็ซื้อ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจ ไม่ใช่แบรนด์ต่างชาติไม่ได้แบรนด์เนมดัง อีกทั้งมีคนลองกดสั่งซื้อแล้วด้วย อ้าว เป็นเว็บปลอมหลอค่ะ กโอนเงินนะจ๊ะ เตือนกันไว้นะคะ อ้าว อ๋อบางคนชอบของแปลกสวนกระแสเลยอยากได้ เสียเงินเปล่า อืมอืมอืม